ปัญหาโฉนดทะเลของชาวบ้านแนวชายฝั่งอำเภอปากพนัง
ซึ่งก็ได้รับผลกระทบจากปัญหาคลื่นกัดซ้อนะครับ
จนทำให้พวกเขาต้องสูญเสียที่ดิน
หลายรายก็ต้องแบกรับหนี้สินที่เกิดขึ้น
ตามมาก็ทำให้ชาวบ้านเรียกร้อง
ขอความเป็นธรรมจากหน่วยงานภาครัฐนะครับ
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณดารินหอวัฒนกุล
ชาวบ้านที่อาศัยตามแนวชายฝั่งอำเภอปากพนัง
นำเรือประมงพร้อมเครื่องมือตามกำลังเท่าที่มี
เพื่อยืนยันว่าพื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นที่ดินของพวกเขา
แต่ความแรงของคลื่นทำให้ไม่สามารถปักหมุดโฉนด
ได้สำเร็จตามที่ตั้งใจ
ปักหมุดโฉนดทะเลเกิดขึ้นตามคำแนะนำ
ที่ได้รับจากอธิบดีกรมที่ดิน
ให้แสดงความหวงแหนและกรรมสิทธิ์ครอบครอง
ทำให้ชาวบ้านมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง

ที่ถือเป็นมรดกตกทอดของครอบครัว
ปัญหาข้อกฎหมายกับกรมเจ้าท่าที่ระบุว่าน้ำทะเลขึ้นถึงจุดใดถือเป็นพื้นที่ของกรมเจ้าท่า
ที่ดินกว่าหกไร่เศษของนายวิไลเจริญขุน

ซึ่งนอกจากผลกระทบด้านจิตใจแล้ว
ยังต้องทนแบกรับภาระหนี้สิน
ที่เกิดจากการนำที่ดินไปกู้เงินธนาคาร
กว่า หกแสน บาท เพื่อลงทุนทำนากุ้ง
ที่ดิน ทั้งหมดทั้งหมด

โฉนดที่ดิน ครับ เนี่ยตอนนี้มันเหลืออยู่แค่นี้ได้
ทั้งต้นทั้งดอกต้องเสียต้องเสียอยู่อยู่
ต้นก็ไม่ได้จ่ายหรอกจ่ายจ่าย
แค่เนี่ย ดอกเบี้ย แค่ดอกเบี้ย
ปีหนึ่งก็เอาไปจ่ายดอกเบี้ย

เพราะว่าเราจะไปจ่ายต้นก็ไม่มีตังค์ไปจ่าย
เพราะที่ดินมันทำประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วทีนี้
ผลกระทบต่างที่เกิดขึ้นที่ดินทำกิน

ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เรียกร้องขอความเป็นธรรม
อยากให้หน่วยงานราชการเข้ามาช่วยเหลือ
ทั้งการสร้างแนวกันคลื่นและการเยียวยา
ถามว่าชาวบ้านรู้กฎหมายในเรื่องนี้ไหม

มีโฉนดสิบไร่เสียภาษีที่ดินสิบไร่
แล้วก็กู้ธนาคารสิบไร่แล้วก็จำนองไว้สิบไร่
วันนี้ก็เป็นหนี้อยู่ทั้งสิบไร่
แผ่นดินที่มีอยู่หรือว่าสิบไร่เหลือสองไร่
อยากให้ไปป้องกันสิ่งดินที่เหลือไว้เนี่ย

เพราะตอนนี้บ้านก็หมดดินก็หมด
มันเหมือนกับเมืองปิดแล้วทุกวันนี้

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่มีการออกเอกสารสิทธิ์
ซึ่งขณะนั้นยังไม่ได้มีการทำแนวป้องกัน
จนถึงปัจจุบันคลื่นกัดซ้อส่งผลขยายวงกว้าง
ไปถึงที่ดินของชาวบ้านและราชการ
ภาพพื้นที่เดิมเนี่ยเป็นลักษณะสวนมะพร้าว

แล้วก็ระยะจากถนนเส้น สี่ศูนย์หนึ่งสาม ไปถึงชายฝั่งทะเลเนี่ย
ระยะทางประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร

ประชาชนได้มีการเปลี่ยนแปลงสภาพการใช้ประโยชน์
ริมชายหาดโดยเฉพาะในยุคที่นากุ้งเบ่งบาน
ประชาชนก็จะใช้ประโยชน์ในการทำนากุ้ง
ซึ่งส่วนนี้นะครับเป็นตัวที่จะเร่งนะครับทำให้หาดทรายเนี่ย

เพราะว่าถ้าหาดทรายฝั่งด้านนอกโดนกัดซ้อ

จากส่วนที่มันมีนากุ้งนะ

มีการกัดซ่อลงถึงถึงถนน สี่ศูนย์หนึ่งสาม แล้ว
แสดงว่าส่วนใหญ่ที่มีผลกระทบอย่างรุนแรง
เนื้อที่ตกทะเลไปหมดแล้ว
ข้อมูลสำนักงานที่ดินจังหวัดนครศรีธรรมราช
พื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลด้านอ่าวไทย

มีผู้ถือเอกสารสิทธิ์ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน
เป็นโฉนดที่ดิน เจ็ดสิบสาม แปลง
นสสามก เจ็ดสิบห้า แปลง
รวมมีเนื้อที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า ไร่
ยังไม่รวมถึงที่ดินที่ไม่ได้มีการออกเอกสารสิทธิ์ครอบครอง
ซึ่งทั้งหมดนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหาย
และทำรังวัดอย่างละเอียด
ในส่วนของกรมที่ดินนี่เราก็จะหาข้อมูลข้อเท็จจริง
ของประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ความเดือดร้อน

เหล่านั้นนะครับเสนอทางจังหวัดนครศรีธรรมราชเสนอทางกรมที่ดินนะครับเพื่อส่งไปต่อมหาดไทยเพื่อที่จะดำเนินการเยียวยาหรือช่วยเหลือประชาชน
ผู้เดือดร้อนต่อไปครับ เจ้าหน้าที่ยอมรับว่าการครอบครองที่ดินที่กลายเป็น
โฉนดทะเลเป็นเรื่องของข้อกฎหมายที่ต้องพิสูจน์เป็นรายไป
หากที่ดินกลายสภาพเป็นทะเลโดยแท้
ไม่ถือว่าเป็นการครอบครองกรรมสิทธิ์อีกต่อไป
ที่ถูกน้ำทะเลกัดซ้อทั้งหมดถือเป็นที่สาธารณะโดยสภาพต้องนำเสนออธิบดีกรมที่ดิน
พิจารณาเพิกถอนตามกฎหมายต่อไป ดาริน หอวัฒนกุล ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน